ปัญหาใดๆ
ยืนเคียงเพื่อคอยยิ้มให้
เป็นยาชุบใจคนจน
เพลงนี้ก็ไม่เหมาะสำหรับคนที่เป็นความดาโลหิตสูงนะฮะ
เส้นเลือดอาจจะแตกได้

แล้ว เป็นไงคะชีต้า เสียงสูงมากค่ะ หูจะแตกแล้วค่ะ แล้วตอนที่เชียร์อยู่ข้างๆ
เอาละครับมาร้องจบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทและน้องบูร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องบู ร้อง
ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน
ดีใจ

ร้องได้ในเพลงที่สองแบบนี้ค่ะรับแล้วสองหมื่น
ครับ
เพลงของคุณไม้พิรมพร

ผ่านไปแล้วสองเพลงรับไปแล้วสองหมื่นบาท

หนทางดูสวยงามมาก

อีกสามเพลงได้ตรงตามเป้าหมายนะครับ
โอ้โหนะเราดีใจชินหรือยังชินหรือยัง

เหมือนกับไปแข่งอะไรมาเล่นกีฬาอะไรมาเลยเหนื่อย
ไปหาตังค์อะไรเนี่ยเราใช้วิ่งอะ

เขาต้องลงแข่งอะไรมั่งแล้วมันจะมีรายได้ตอบแทนยังไง
ครับบางครั้งก็ไม่มีก็ได้ถ้วยได้เหรียญมาครับ
ก็เอามาไว้เอามาให้แม่ครับแม่ก็ดีใจภูมิใจในตัวผมครับ
เราวิ่งอะไรมั่งวิ่งเร็วร้อยเมตร
กิโลเมตร ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร

เดี๋ยวอันนี้ไปลงแข่งที่ไหนเนี่ย

ลันเชียงของแอดเชียงของครับ
ก็เวลาเขามีอะวันนี้มี

เหรอ แล้วรายได้เป็นไงรายได้ ครับ
ก็ไม่ครับก็เพื่อสุขภาพครับ

ครับวิ่งฟรีครับก็รับลายเซ็นได้รับเสื้อได้รับจักรยานครับ
สุดทำสถิติไว้กี่กิโล

ประมาณสามชั่วโมงครึ่งครับ อืม

เก็บตรงนี้เอาไว้อย่าไปทิ้งนะครับ
คุยสนุกจังเลยเดี๋ยวครั้งหน้ากลับมาคุยใหม่นะ
ติดตามมาเชียร์น้องบูคนเก่งนี้ได้นะ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับในครั้งต่อไป
จบรายการของเรานะคะไม่ต้องย้ายช่องค่ะ
ดูต่อยาวไปเลยค่ะกับรายการเกมต่อชีวิต
พี่เอชายามิชัยรออยู่ค่ะ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวัน
พบกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
วันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ

เพื่อผมจะได้นำเงินไปซื้อพันธุ์ผักและพันไก่มาเลี้ยงครอบครัวครับ

มันก็มีช่วงหนึ่งที่ไม่สามารถประคับประคองตัวเองได้
ต้องมีมูลนิธิเข้ามาจัดการเหมือนกัน

โดนยึดรถตอนใหม่ก็ไปหางานทำ
เดินจากหมู่บ้านออกมาประมาณห้าหกโล

ไม่ไหวแล้วผมก็บอกไม่เป็นไรหรอกแม่ไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นวันใหม่ของพวกเราก็ได้
มีหนูกับพี่อยู่เคียงข้างเสมอนะไม่ต้องห่วงหรอก
คำพูดเมื่อกี้มันคือยาหอมชะลมใจดีเลยดีเลยยาวิเศษ
คนรักจากลาตอนชะตาของพี่ตกต่ำ
กลับบ้านตอนค่ำเห็นเพียงห้องเปล่าใจหาย
กระดาษแผ่นน้อยเขียนคำว่าลาฝากไว้
อ่านแล้วสุดลงร้องไห้โทษเป็นไปได้หรือนี่